สามารถคอมเมนต์อะไรได้นะคะ เพราะว่าช่อไม่ได้ไปฟังเอง
ได้แต่มีคนอื่นมาเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นจะไปพูดพาดพิง
คนที่แสดงความเห็นกับคนที่เราไม่ได้ฟังเขาจริงๆอะคงจะเป็นเรื่องไม่เหมาะสม
สิ่งที่เขาพูดจากไลฟ์ก็คือว่าเขาจะสอนในเรื่องการพูดอภิปรายในที่ประชุมสภา
ว่าเราอาจจะแบบดุ่มๆไปเปิดไมค์เลยอะไรเงี้ยค่ะในในในไลฟ์นะคะ
เขาบอกว่ามาเลยจะสอนมารยาทในการใช้ที่ประชุมการอภิปรายในที่ประชุมสภา
ตรงนี้เรามองว่า เป็นการสอนมวยของรุ่นใหญ่รุ่นเล็กอะไรเงี้ยเราก็ใหม่
รุ่นใหญ่รุ่นเล็กคงไม่มีหรอกนะคะ เป็นผู้แทนราษฎรแล้วเรามาจากเสียงของประชาชน
มีสถานะเป็นเพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรเท่าเทียมกัน
บางคนเขาก็มองว่า เอ๊ะ พอมันเกิดกระแสแบบนี้แล้วเนี่ย
ต่อไปถ้าเจอกันในสภาจะเดินกระทบไหล่กันไหมหรือจะชัดใส่กันเลย

การเป็นผู้แทนรัษฎรนะคะ เราเข้าไปไม่ใช่ด้วยผลประโยชน์ส่วนตัว
และไม่ใช่ด้วยอารมณ์ส่วนตัว เข้าไปเพื่อทำหน้าที่ให้กับประชาชน
เพราะฉะนั้นผู้แทนราษฎรทุกคนต้องสามารถพูดคุยเจรจากันได้
รัฐสภานี่มันเป็นพื้นที่ของประชาธิปไตย
เป็นพื้นที่ของการเจรจาประนีประนอมต่อรองกัน
มันอาจจะเป็น process ที่เสียเวลา อย่างที่หลายคนบอกว่าโอ้
ฟังประชุมสภาสองวันแทบไม่ได้อะไรเลย
เราก็ต้องยอมรับว่าประชาธิปไตยและการตัดสินใจแบบประชาธิปไตย

มันต้องเจรจาต้องประนีประนอมต้องโน้มน้าวจิตใจต้องล็อบบี้
ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ข้อเสนอของเราได้รับการยอมรับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงเราคงต้องรักษารักษาหัวใจของประชาธิปไตยตรงนี้เอาไว้
ในที่ที่เป็นรัฐสภาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกคนต้องสามารถพูดคุยเจรจากันได้
ช่ออยากจะฝากอะไรถึงถึงตัวคนที่คุณปรินาหรือว่าคนอื่น
ที่ที่เขาอาจจะมองสสน้องใหม่ที่เข้ามาทำงานในสภาครั้งแรก
อาจจะมีการสอนมวยกันว่ามารยาทมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
เพราะว่าสภาเนี่ยอย่างที่เราก็รู้ว่าเป็นสภาสูง
ทุกคนที่เข้าไปเนี่ยเพราะเป็นตัวแทนของประชาชน

แล้วก็การทำหน้าที่ก็จะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดให้เหมาะสม

ช่อคิดว่าผู้ที่มีเกียรติเนี่ยไม่ใช่ ผู้แทนราษฎร

เกียรติที่เราต้องพิทักษ์ไม่ใช่เกียรติของตัวเราเองนะคะ
แต่คือเกียรติของประชาชนที่เลือกเรามา
เวลาเราพูดว่าสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ

มันมีเกียรติเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมอำนาจที่มาจากประชาชน
เรื่องนี้ควรจะต้องอยู่อยู่ในหัวใจของผู้แทนราษฎรทุกคน
ถ้าเกิดจะฝากถึงใครก็คงไม่ฝากถึงใครคนใดคนหนึ่ง
ฝากถึงเพื่อนผู้แทนราษฎรทุกท่านละกันนะคะ
ว่าในฐานะที่พวกเราทุกคนมาจากเสียงของประชาชน
ตามระบอบประชาธิปไตย เป็นอาชีพเดียวในประเทศไทยตอนนี้

ช่วยกันทำหน้าที่ทำอะไรคิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
นี่คือสิ่งที่จะทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้

ก็คงไม่จำเป็นต้องจบหรือว่าต้องต้องแก้อะไรนะคะ
คิดว่ามันก็เป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลของแต่ละคนที่จะพูด
เป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่จะวิจารณ์
ส่วนตัวช่อเองนี่ช่อคิดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย